เพราะว่าเจ๊มอยร้อยแปดค่ะนางนำเสนอข่าวนี้ค่ะ
พาดหัวบอกว่าเป็นคู่รักต่างคั่ว
ส่อแววรักไม่รุ่งค่ะคุณผู้ชม
รายละเอียดเป็นแบบนี้ค่ะบอกว่าเป็นคู่รักต่างคั่วหวานเกินเบอร์
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะห่างกันแล้วนะแม่
คู่รักคู่นี้เปรียบเสมือนโฉมงามกับเจ้าหญิงอสูร
อสูรอันนี้โฉมงามกับเจ้าหญิงอสูรก็คือเหมือนหญิงกับหญิงทั้งคู่เหรอเจ๊
ไม่ใช่ผู้ชายเขาหน้าหวานเฉย
เขาบอกว่าหน้าบ้านจนเคยด่าว่าไม่เหมาะสมกัน
ฝ่ายหญิงออกนอกหน้ามากว่านี่แฟนฉันไปไหนมาไหนก็เชิด
หวานก็จะเป็นกระแสค่ะแล้วก็มีงานคู่เข้ามาเรื่อย
พอคบกันแล้วมันไม่รุ่งธุรกิจที่วาดฝันทำคงทำครีมไม่ปัง

ฮีก็มุ่งแต่เที่ยวลำพังเดินสายทัวร์หาแต่เงินเงินเงิน
เชิดใส่ฝ่ายหญิงคุณผู้ชม
หลังฝ่ายหญิงจะคุยด้วยผู้ชายก็บ่ายเบียงบอกว่า

เพราะครั้งที่แล้วก็ง้อจนเสียศักดิ์ศรีไปแล้วไงคุณผู้ชม
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเป็นคู่ที่ดูท่าจะไปไม่รอด
เมื่อรักไม่รุ่งก็มุ่งแต่หาเงินดีกว่า
อะเขาทำงานหาเงินก็ดูเหมือนจะดีนะแต่ว่าเออ อาจจะทำงานเยอะไปจนไม่มี เวลาให้กับความรักความรัก มันก็เลยระหองระแหง สรุปแล้วใครเนี่ยพี่แจ๊ค น้องยังคิดไม่ ออก ค่ะ อืม ใช่ อืม เอา จริงๆเอออยากรู้มากหนูรู้ว่าพี่แจ๊คมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเฉลยมาเลยดีกว่าหรือบอกใบ้ก็ได้
จริงนะคะดิฉันก็หยิบอ้างอิงมาจากคอมเมนต์
เพราะว่าในคอมเมนต์แบบโอ้โหทะลุทะลวงมากนะคะ
ผู้หญิงเขาบอกว่าเป็นสาวที่เหมาะกับพวกเรามาก

เป็นสาวที่ชอบแบบว่าติดดอกไม้บานใหญ่

พี่แจ๊คพูดมาขนาดนี้นะบอกเลยว่าคุณผู้ชมก็รู้

เขาอ้างอิงมาจากคอมเมนต์แล้วเห็นว่าในคอมเมนต์นะคุณผู้ชม
เท่าที่ไล่อ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าฝั่งผู้ชายเนี่ยจะเป็นออกส
สไตล์แบบว่าเจ้าสำอางนิดหนึ่งสวัสดีค่ะอะไรอย่างงี้
ค่ะซึ่งจริงก็เอาคุณผู้ชมเอาพูดกันตรง

ว่าเป็นอะไรนะมีดอกไม้ใช่ไหม

นี่ไงเขาโทรหาคุณลาล่าเลย
น่ารักมาก

นะคะแต่ว่าคือพักหลังก็มีข่าวลือเยอะ
ว่านู่นนั่นนี่สงสัยไม่รับ
แต่แต่อีกประเด็นนึงที่อยากรู้จริงเลยคือเขาบอก

ริงแล้วอาจจะเป็นแค่เพื่อนกัน

ที่เขาทำส้มตำด้วยกันตอนนั้นน่ะ

ก็ถือว่าระยะเวลาความสัมพันธ์มันก็สักพักนึงแล้วเหมือนกัน
คู่นี้เอาจริงนะตอนที่คบกันก็มีภาพน่ารักออกมาตลอด

ใช่แล้วที่สำคัญคือคู่นี้เนี่ยเขาคบหาดูใจกันเนี่ย
มันเป็นการผลักดันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีแรงใจ
มาคบกับคุณเล็กเนี่ยตอนนี้เป็นไงล่ะหุ่นโอ้โหเช้งกระเด้งเลยอะ

ไม่น่าจะเป็นความขัดข้องในเรื่องของเครือข่ายอะไรแบบนี้ ใช่เออ
แต่เอาจริงเอาอย่างนี้คุณผู้ชมที่มาโทรต่อหน้านี้ก็วงการบันเทิง
เพราะเมื่อกี้ตอนโฆษณาเราแอบโทรคุยกันแล้ว

สรุปก็คือว่าไม่จริงเลย
ที่กล้าพูดเพราะว่าเช็คมาแล้วว่าไม่จริงเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ๊มอนไปเอาอะไรมาเขียน

ไม่ได้ทะเลาะระหองระแหงอะไรกัน

คือคู่นี้ตัดไปเหรอ ตัดไปเหรอ? อะไรนะ

แล้วไม่ใช่คู่นี้มันจะมีคู่อื่นอีกไหมอะพี่แจ๊ค

เอาเป็นว่ารักแท้ก็กลมเกลียว
ถ้ารักเหนียวก็ต้องตามติดกันต่อไป
เออเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมรู้